เรื่องนี้หลายคนก็ติดตามปนสงสัยและปนเป็นห่วงด้วยละกันนะคะ

หลายคนเห็นภาพเธอตามสื่อในอินสตาแกรม
จมูกเป็นแบบนั้นมันไม่ค่อยได้รูปหรือเปล่า
ทำไมปากเป็นแบบนั้นโดยเฉพาะเรื่องคางคุณผู้ชมค่ะ
หลายคนเนี่ยทำไมทางเธอเป็นแบบนั้นเป็นผลมาจากการนี่นะเธอเนี่ยไปเอาฟิลเลอร์ออก
ขูดเอาฟิลเลอร์ออกแล้วทำไมรู้ไหมมันไปโดนเส้นประสาท
จนทำให้เธอเนี่ยคางเบี้ยวรับงานไม่ได้มาเป็นปีแล้วนะ

หลายคนคงจำได้ว่าเธอก็มีอาการโรคซึมเศร้าด้วย
วันนี้บันเทิงไทยรัฐค่ะจะพาไปเปิดใจทุกประเด็นอีกครั้งหนึ่งนะ
เดี๋ยวเล่าให้คุณผู้ชมฟังก่อนแบบนี้
สาเหตุที่ตอนนี้ค่ะคนเห็นว่าเธอคางเบี้ยวแล้วก็ปากดูแบบเกร็ง
ขยับปากแล้วมันแบบไม่เหมือนเดิมมันดูแบบกระตุกกระตุก
ไปแบบนี้มันเริ่มมาจากที่แตงโมนั้นต้องการเอาสิ่งที่มันแปลกปลอมออก
ที่ผ่านมาเนี่ยเธอบอกว่าเธอฉีดฟิลเลอร์ที่คางเนี่ยโอ้โหพี่ค่ะ เยอะมากเลย
เลอร์เนี่ยอธิบายว่าฉีดให้มันแบบอูมขึ้น ให้มันเติมเต็ม
แตงโมบอกว่าจริงนางเป็นคนคางสั้นนางก็เลยไปฉีด
ฉีดมาเท่าไหร่ละจ๊ะฉีดฟิลเลอร์ปีละสองครั้งนานเป็นสิบปี
ฉีดมาประมาณสิบปีก็ราวๆยี่สิบ แต่เอาจริงๆฟิลเลอร์เนี่ยมันสามารถสลายได้เอง
ถ้าเป็นฟิลเลอร์ที่คุณภาพดีมันจะอยู่ได้ประมาณหกถึงหนึ่งปีเท่านั้น
หกเดือนถึงหนึ่งปี ความสวยแบบนี้ก็อยู่ที่วิวัฒนาการด้วยละกันนะคะ
อะแล้วพออยากจะเอาออกเนี่ยแล้วซิลิโคนแทนเนี่ยปรากฏว่าพอไปขูดฟิลเลอร์แล้วที่คางออกเนี่ยมันไปโดนเอาเส้นประสาทที่คาง
แล้วก็กล้ามเนื้อ เออนะคะจนทำให้กลายเป็นอย่างที่เห็นเนี่ยแหละคุณผู้ชมค่ะ
ไม่ใช่แค่มันเบี้ยวนะแต่ว่ามันแบบมันขยับไม่ได้เลยอะค่ะ
นอกจากคางค่ะก็มีจมูกด้วยนะที่มันดูผิดรูปค่ะ จมูกที่นับเนี่ยเป็นครั้งที่สี่แล้วนะที่เธอทำศัลยกรรมค่ะอืม
ตอนนี้มันก็ยังไม่เข้าที่สักทีมันบวมอยู่เล็กน้อยคุณผู้ชมช่วยสังเกตหน่อย
แตงโมบอกว่าพี่จ๊ะเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวกำลังจะไปแก้จมูกแล้วครั้งที่ห้า ใช่
แก้มาสี่ครั้งแล้ว นางบอกคลินิกด้วยนะ ใช่ สอเสือ เอาเหรอ นะคะนะแล้วก็ส่วนเรื่องการซึมเศร้าค่ะ
ก็ดีขึ้นแล้วนะเธอเชื่อว่าสุขภาพจิตดีร่างกายก็ดีตามไป
เดี๋ยวไปฟังเสียงเธอหน่อยค่ะ เราจะรู้สึกเลยว่ามันพูดไม่ชัดอะอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้าช่วงไหนที่เรามีกำลังใจดีแล้วเราทำตัวสดชื่นสดใสอะไรอย่างนี้
โมว่าการรักษามันเร็วขึ้นคือเวลาพูดอาจจะไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่
แต่เวลาเรายิ้มเนี่ยมันจะแบบคือข้างล่างข้างล่างของโมเนี่ยมันยังชาอยู่
บอกว่าอะไรรู้ไหมเนี่ยแตงโมเธอโดนมาขนาดนี้เธอเข็ดไหมการทัน
ศัลยกรรมเนี่ยนะเออแล้วแตงโมบอกว่ายังไม่เข็ดนะคะพี่
ก็คุยกันจริงคุยกับแตงโมว่าจะไปเกาหลีนะ

ก็เลยบอกว่าหนูจะทำที่เมืองไทยนี่แหละ

เอาจริงพี่แจ๊คตอนพี่แจ๊คไปคุยกับเขาเมื่อวาน
ช่วงดาวผ่านมาแล้วอันนี้ช่วงนี้คือแฮปปี้ขึ้น
เพราะว่าพาลูกเห็นไหมด้านหลังเซิร์ฟสเก็ตพาลูกไปเรียน
ดีขึ้นนะคุณผู้ชมไม่น่าเชื่อว่าเป็นโรคซึมเศร้าเลย
คุณแต่นี่เมื่อกี้จมูกไปแล้วแต่ปัญหาหนักใจคือคางนะคะ
เธอเนี่ยฉีดฟิลเลอร์เข้าไปเยอะมากเลยเนี่ยนะแล้วทีนี้หมอบอกว่า
ขูดให้มันหมดก่อนแล้วการที่จะขูดให้หมดเนี่ยก็ต้องใช้เวลาค่ะ
ไม่ใช่ว่าทำครั้งเดียวแล้วมันจะหมดอะเพราะเราก็ฉีดมาเป็นแบบหลายปีเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะ
แต่เธอก็มีการแก้ปัญหานะเพราะว่าต้องใช้การฟักตัวด้วยคุณผู้ชมค่ะ
ฟื้นตัวขออภัยนะคะฟื้นตัวคือตอนนี้ก็ทำทั้งนวดทำทั้งฝังเข็ม
ไฟฟ้ากระตุ้นแล้วก็ทานวิตามินร่วมด้วยแบบนี้เธอก็พยายามแก้ปัญหากันไปค่ะ
และตามที่เราเล่าไปตอนแรกนะเธอไม่มีงานมาร่วมปีแล้วนะคะ
ไหนจะมาเจอพิษโควิดอีกคุณผู้ชมค่ะถึงจะต้องขายรถตู้ด้วยนะ
เอาเงินเก็บเอาเงินลูกมาใช้แล้วด้วยค่ะ
ถึงกับยกมือไหว้เลยพี่แจ๊คขอเถอะค่ะผู้ใหญ่ค่ะ
โปรดเมตตาของานน้องหน่อยนะคะเดี๋ยวไปฟังเสียงด้วยค่ะ
งานที่แบบไม่ได้เน้นว่าเราจะต้องถ่ายทอดอารมณ์ทางหน้าตาเยอะขนาดนั้นเนี่ย
โมสามารถรับงานได้แล้วก็ขอความเมตตาจากผู้ใหญ่เลยนะคะ
นะคะก็ กำลังใจอีกปัญหาหนึ่งนะคือที่เห็นที่หน้าบวมๆน่ะที่
คุยกันคือนางไปฉีดไขมันมาคุณผู้ชมอันนี้เล่าเป็นวิทยาธารนะ
ใครอยากไปทำศัยกรรมนี่ไม่ว่าเลยแต่ว่าต้องศึกษาข้อมูล
แล้วปรากฏว่านางอ้วนขึ้นหกกิโลแล้วตามันปิด
เพราะว่าไขมันมันไป พอกที่ตามันมีเอฟเฟกต์
ใช่มันหลายอย่างนะคุณผู้ชมท้ายที่สุดแล้ว
ก็ต้องเลือกสถานที่ที่ทำดี แต่ว่าอย่า
มันเกิดจากเอฟเฟคเธอจำได้ไหม อืม
แตงโมเนี่ยเคยประสบอุบัติเหตุรถคว่ำ
เย็บทั้งหมดทั้งใบหน้า๑๔๐เข็ม
แล้วก็เลยต้องแก้ปัญหาไปตามนั้น